เล่นเวสป้าบ้างใครรักเวสป้าบ้าง
ผู้ชายคนนี้เขาขี่เวสป้าไปเติมน้ำมันครับ
คือเด็กปั๊มทำอีท่าไหนก็ไม่รู้นะ
ทำน้ำมันหยดใส่รถ โอ้โหคุณวราพร อืมค่ะ
เด็กปั๊มบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทำไมถึงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะอะไรไปดูครับ
โอ้โหเหมือนจ้องอยู่เลยทันทีที่น้ำมันคงหยด
ปั๊บตบพัวคุณผู้ชมพัวนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ แม่ ค่ะ
ภาพไม่ค่อยชัดแต่เห็นจังหวะง้างมืออยู่
เด็กปั๊มอายุยี่สิบสี่ปีครับผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะพี่
วันนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งขี่เวสป้านะครับมาเติมน้ำมัน
ตอนเติมน้ำมันมันมีน้ำมันหยดใส่รถนิดนึงนะ
เด็กปั๊มบอกแบบนี้นะเขาก็กำลังจะก้มไปเช็ดปรากฏว่า
จะขอโทษด้วยยังไม่ทันได้เช็ดยังไม่ทันได้ขอโทษ
คุณผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้ตบบ้องหูพัวฮะ คือดังแบบ
คือคนอื่นได้ยินแต่เขาไม่ได้ยินทำไมไม่ได้ยิน
หูอื้อไปแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พูดว่า
คุณทำแบบนี้แต่เขาไม่ได้พูดคุณนะนะคุณทำแบบนี้สองครั้งแล้วนะ
จากนั้นก็ขี่รถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
เด็กปั๊มบอกว่าเขาจำไม่ได้จริงว่าเคยน้ำมัน
ทำน้ำมันหยดใส่รถเวสป้าของคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็อยากจะถามว่าทำไมต้องใช้ความรุนแรงขนาดนี้
เขาไปตรวจร่างกายแล้วเอาหลักฐานไปแจ้งความที่
สพมะเริงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ

ก็จะขอโทษอยู่แล้วพี่แต่เขาตบก่อนอืม

มันเสียงวิ่งวิ่งก็เลยพี่ให้ไปหาหมอ อืม ก็คือครั้งนึงนี่คือตบแรงเลย
แรงอะพี่ พอ เสียงดังเลยครับดังนะพี่เนาะ

ตอนนั้นเขาก็

ยังไม่ทันจะเช็ดเลยแล้วก็ยังไม่ทันจะได้ขอโทษเลยนะคะ